ที่ขอนแก่นนะคะมีแก๊งวัยรุ่นเนี่ยนะคะมีการไปกระทืบสายตำรวจบอกว่าเจ็บปางตายเลย
สาเหตุนี้นะคะก็เป็นเพราะว่าแค้นที่สายตำรวจเนี่ยนะคะเคยแจ้งจับเขาเรื่องของคดียาเสพติด
แต่ท้ายที่สุดใครทำอะไรเอาไว้ก็ได้ผลกรรมแบบนั้น
ถูกตำรวจจับได้กลางทุ่งนาเลยนะคะ
ตำรวจสพบ้านไผ่จับกลุ่มนายอดิเทพวงศาหรือท็อปอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ
เป็นชาวตะบนแคนเหนืออำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดพลในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
สาเหตุที่จับกลุ่มนะคะเนื่องจากว่าคืนวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้า
ขณะที่นายพาราดรแก้วมุกดาอายุสิบเก้าปีชาวจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งนายพาราดรเป็นสายของตำรวจเขาก็คอยให้ข้อมูลลับกับทางตำรวจอยู่ตลอด
นายพาราดอนไปกินข้าวกับเพื่อนที่บ้านนะคะในหมู่บ้านห้วยสั่น
เขาถูกนายท็อปผู้ต้องหานี่แหละค่ะรวมถึงพวกอีกสองคน
รุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
หลังเกิดเหตุญาติก็พาคนเจ็บไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภบ้านไผ่
แล้วส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลบ้านไผ่เย็บไปถึงสิบเข็มมาคุณผู้ชม
ส่วนนายท็อปกับพวกนะก็หลบหนีออกไปได้คือหลบหนีออกจากพื้นที่ไปเลยอะค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะคะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นมั่วสุมยาเสพติดกัน
ก็คาดว่าจะมีการเสพยากันที่กระท่อมในทุ่งนาบ้านห้วยสั่น
ก็เลยเข้าไปตรวจสอบพบจริงค่ะพบวัยรุ่นห้าคน
รวมทั้งนายท็อปและเพื่อนด้วยนะคะทั้งหมดเนี่ยนับแล้วหกคนค่ะ
สุมเสพยาอยู่ในกระท่อมนั้นก็เลยสืบสวนสอบสวนกันเบื้องต้นในท็อปให้การรับสารภาพนะคะ
และว่าเคยถูกจับในคดียาเสพติดแล้วก็เลยรู้ว่านายภราดรเนี่ยนะคะเป็นสายตรวจให้กับ
เป็นสายให้กับตำรวจและเชื่อว่าการที่ตัวเองถูกจับได้เป็นเพราะ
นายพาราดรเนี่ยแหละเป็นคนแจ้งเขาก็เลยเก็บความแค้นไว้ในใจ
จนกระทั่งนายพาราดรมาหาเพื่อนในหมู่บ้าน เขาก็เลยชวนเพื่อนไปอีกสองคน
รุมทำร้ายนายพาราดอนเป็นการสั่งสอนแล้วก็แก้แค้นที่แจ้งตำรวจให้มาจับพวกเขา
ไม่พ้นตำรวจแน่นอนนะคะทั้งหมดถูกจับกลุ่มนะคะ
พร้อมกับอุปกรณ์การเสพยาในกระท่อมเลยแล้วยอมรับด้วยนะคะว่า
นัดกันมาเสพยาบ้าที่กระท่อมนาจริงโดยมีนายท็อปผู้ต้องหานี่แหละ
ตัวการหลักเนี่ยเสพไปด้วยตำรวจคุมตัวทั้งหมด
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาร่วมกันเสพยาเสพติดค่ะ ค่ะ